วันนี้ที่สถานทันทสถานเปิดทุ่งเบญจาตำบลทุ่งเบญจา
อท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี นายทิตินัยพา
ติกบุตรผู้อำนวยการทัณฑสถานนำเจ้าหน้าที่พร้อมผู้ต้องขัง
ชั้นเยี่ยมชั้นดีร่วมถวายพระพรชัยมงคลและถวาย
ปฏิญาณตนว่าจะประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีของสังคม

ขณะเดียวกันได้ต้อนรับพระครูประหลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝน
เจ้าอาวาสวัดไผลล้อมจังหวัดนครปฐม
โอกาสที่เดินทางมาบันทึกเทปการขับร้องเพลงประสานเสียงของผู้ต้องขัง
ในบทเพลงชาตินี้ก็รู้กันที่หลวงพี่น้ำฝนเป็นผู้ประพันธ์
และมีศิลปินชื่อดังอย่างพระพลพลกองเสงเป็นผู้ขับร้อง
ซึ่งได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิสุทธิ์การบุญ
อาจารย์ประจำสาขาวิชาดนตรีศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์รำไพพันนี
ที่เข้ามาฝึกสอนการขับร้องเพลงประสานเสียงให้กับผู้ต้องขัง
เพื่อทำการบันทึกเทปนำไปเผยแพร่ให้กับผู้ต้องขังทั่วประเทศนำไปปฏิบัติ